คนอยากรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงกับชีวิตต่อไปหลายคนบอกว่าอาจจะต้องชะลอการลงทุน
ถามสองคนนี้เลยคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
แล้วก็คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเองก็ยังผันผวนในขาลงนะครับติดลบไปสามสิบกว่าจุดนะครับ
ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือไม่ใช่เฉพาะประเทศเราประเทศเดียวนะครับก็ทั้งภูมิภาคอาเซียนรวมถึงยุโรปด้วย

ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสายพิราบ
สายพิราบก็คือว่าค่อยเป็นค่อยไป
บอกว่าเฮ้ยขอผ่อนต่อผ่อนเกียร์ต่อ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาดูเหมือนฟื้นจริง
แต่ว่าทางฝั่งประเทศอื่นทั้งทางยุโรปแล้วก็กลุ่มประเทศเกิดใหม่

กลัวว่ารีบขึ้นเดี๋ยวจะกระทบ
ก็เลยทำให้ฝั่งอเมริกาเมื่อคืน
ดัชนีดาวโจรก็ปรับตัวขึ้นมาบวกขึ้นมาประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า จุดนะครับ
วันนี้ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานลงไปแล้วนะครับ

จะได้รับอันนี้ส่งข่าวดีกลับมาบวกเหมือนเขาบ้างไหม
เพราะว่าเอเชียเมื่อเช้าเจแปนญี่ปุ่นบวกนิดหน่อย

แต่ว่าคงอาจจะไม่ถึงกับมากเท่าไหร่นัก นะครับก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาด
เอาเรื่องประเด็นพวกนี้มาคุยกันเยอะมาก นะครับ
อเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยอเมริกาจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย
เท่าที่จำได้คุยมาเนี่ยเกือบสองปีแล้ว
คุยมานานยังย่อยกันไม่เสร็จนะฮะ
ก็เพราะว่าในรอบนี้เนี่ย
เม็ดเงินที่มันถูกอัดฉีดเข้ามา
สู่ตลาดหุ้น สู่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ ครับ อืม
สู่ตลาดของการค้าตราสารหนี้โอ้โหมันมากมายมหาศาลเลย

สภาพคล่องเหลือมากแล้วก็ทำให้คนเนี่ย
มองในเชิงที่จะเรียกว่าทำยังไงดี
เพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงหรือหาโอกาส
ในการที่จะได้อัตราผลตอบแทนที่ดีกว่าปกติ นะครับ
แต่นี้ต้องบอกว่าประเด็นของเฟสเนี่ย
จะยังอยู่กับเราไปอีกนาน ครับ
นะครับรอบนี้คือการประชุมเดือนกันยายน
เดี๋ยวก็จะมีรอบถัดไปนะครับ
ก็จะเหมือนกับการประชุมของทางกรณงของบ้านเรา
นะครับก็จะมีไปทุกหกสัปดาห์หกสัปดาห์หกสัปดาห์

โยบายทางด้านการเงินดอกเบี้ย
ใช่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เมื่อกี้คุณเสริมศักดิ์พูดถึง

เออทำไมเขาต้องเป็นนกมีสายอีกาไหม

พิราบแน่นอนมันเป็น สัญลักษณ์อะไรที่น่ารักมันมัน นุ่มนวล นุ่มนวล
สายนี้เขาจะค่อนข้างเรียกว่าระมัดระวัง
ไม่อยากให้ตลาดการเงิน
ตลาดหุ้นเนี่ยมันกระเพื่อมแรง
นะครับแล้วก็พยายามประคบประงม
ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นนะ
ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยก็ขึ้นช้านะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอีกสายหนึ่ง
จะเป็นเชิงแบบว่าเอานะถึงเวลาปุ๊บขึ้นเลย
ตัวเลขมาถึงตรงนี้แล้วยังไงเราถึงความพร้อมแล้ว

ให้นักลงทุนเขาปรับตัวเองเขาเก่งอยู่แล้ว

ก็โดยปกติก็จะเป็นภาพอย่างนี้เกิดขึ้น
แต่นี่ทำไมตลาดถึงผันผวน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ในการออกความเห็น

เรื่องอัตราดอกเบี้ยสองฝั่งเท่ากัน

คราวนี้กลายเป็นโยน เสมอเสมอเลย

แล้วประธานเป็ดนี่เขาสายนกประเภทไหนฮะ

ถ้าข้อมูลดีแล้วก็พร้อมจะขึ้น

ยืนมาตลอดเลยไม่ขึ้นเลย

แสดงว่าประธานเฟสเองเนี่ยก็ค่อนข้าง

ตัวเลขของจีน

ตัวเลขของฝั่งยุโรปจะเป็นยังไง

แสดงว่าปัจจัยพวกนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่เอามาพิจารณาหมด

แต่เท่าที่ดูพี่นิดครับไม่ทราบว่า

ลงและขึ้นเนี่ยรอบใหญ่เลยของเฟสเนี่ย

ช่วงนั้นก็คัดดอกเบี้ยดอกเบี้ยดอกเบี้ยลงมา

Crisis อันนั้นก็ปรับดอกเบี้ย

แต่เพราะว่าเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยมีแนวโน้มขึ้นเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นอเมริกาหรือดาวโจนส์เนี่ยเอ๊ะเรา
ผมเห็นว่ามันก็จะขึ้นพร้อมดอกเบี้ยนะแต่ทำไมคราวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าตลาดจะกลัวในเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยเหลือเกิน
เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาดอกเบี้ยขึ้นนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจเริ่มดูดี
เงินเฟ้อเริ่มมานะครับการจับจ่ายใช้สอยเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ทำไมคนถึงกลัวจังว่าเศรษฐกิจจะไม่ฟื้นเหรอถ้าขึ้นดอกเบี้ย
คือตอนนี้ต้องบอกว่าคนเนี่ยเวลามองอัตราดอกเบี้ยขึ้นคือ ฟื้น นะครับแต่ว่าด้วยความที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเม็ดเงินที่มันถาโถมเข้าไปในตลาดหุ้น กลับเข้าไปในตลาดตราสารหนี้ มันทำให้ตัวเลขเนี่ยมันเพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นนิดหน่อยอืมครับ อืม ครับ
ฉะนั้นตลาดเนี่ยสังเกตหลายครั้งนะครับว่าก่อนที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยจริงๆจะเขย่า ผันผวน

ปีที่แล้วก็ครั้งหนึ่งเพราะว่าขึ้นในช่วงปลายปี

อ่านะครับตลาดก็ขย่าวตอนมะกะลาขย่าวเยอะแหละขย่าวขวดกันใหญ่แล้วนะครับแล้วก็นิ่ง
นะครับตอนนี้คนก็กลัวว่าถ้ากันยาไม่ขึ้นจะขึ้นธันวา คนเคยเห็นแล้วนี่ว่าการขึ้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนึก ว่าแบบว่าราคาหุ้นเนี่ยนิ่งแล้วที่ไหนได้ มันเขย่าต่อ อืม มันเขย่า นะ อ่า

นะครับคนก็เลยมีการเรียนรู้
แหมนี่ขึ้นดอกเบี้ยหรือเล่นไฮโล
มีเขย่าด้วยนะแต่ว่าโดยรวมแล้วตอนนี้เนี่ยดัชนีไทยเนี่ยจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ พูดง่ายๆตอนนี้ หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง ปรับมาแล้วประมาณร่วมๆ สิบ

สำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยควรทำยังไงดีครับพี่นิด ผมคิดว่าโดย
หลักการนะครับโดยหลักการโดยสถิติที่เราเจอ

ท่านควรจะมีหุ้นในระดับหนึ่ง
ตลาดลงไปเพิ่มทุกห้า
นี่คือหลักการเลยนะครับเพราะว่าหุ้นที่ดี
Valuation มูลค่าถูกลงมา สิบ
นั่นคือโอกาสในการลงทุน

อย่าไปกลัวว่าตลาดจะลงไปหารสอง
อันนั้นจะเกิดในกรณีเดียวคือเศรษฐกิจและระบบการเงินล่มสลายเท่านั้น

ก็วันนี้ได้ใจความนะครับเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยเฟส
แล้วก็สำหรับท่านนักลงทุนที่อยากจะออมลงทุนระยะยาวแน่นอนนะครับ
ตรงนี้เป็นจังหวะดีที่จะสะสมนะครับ
ก็กลับไปทางคุณมิ้นนะครับ

ขอบคุณคุณชัยพรแล้วก็คุณเสริมศักดิ์ด้วยนะคะชอบ